เตลูดีกว่าไปให้สุดแล้วไม่หยุดที่อะไรเลยคุณผู้ชม
คชาพาพาไปมูคุณผู้ชมไปเลยกับพี่มดดำนะคะ
นี่คนดีคนเดิมของเรานี่แหละไปถึงนครสวรรค์กันเลยนะคะ
ไปกราบไหว้หลวงพ่อค่ะที่วัดห้วยด้วนนั่นเอง
พี่มดดำเนี่ยเขาไปพร้อมกับคุณสันประชากรนะคะ
ไปกราบรูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์ค่ะที่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งหลังจากพี่มดดำเนี่ยเขาได้อธิษฐานนะกราบขอพรองค์ท่านแล้ว
ที่ยืนสูงตรงานอยู่ภายในวัดเสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชมอันนี้บอกเลยว่ามันน่าเหลือเชื่อจริง
มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น

มันเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นมา

อันนี้มันแบบว่าเรื่องเหลือเชื่อจริงค่ะ
พระอาทิตย์ทรงกฎเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเห็นง่ายนะ

เหมือนแบบว่าท่านไม่รู้นะคะว่า

ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมีความเชื่อและความศรัทธานะคะ

หรือพระราชมงคลวัชราจารย์

ที่เป็นที่นับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์เลย

ปัจจุบันนี้อายุของท่าน หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วค่ะ

ฟังให้ดีนะคะอายุท่านหนึ่งศูนย์หนึ่งปีค่ะ
เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศช่วงที่พี่มดดำเนี่ยเขาไปกราบขอพรกันนิดนึงค่ะ
วันนี้คุณพระดำมาไหว้ตรงนี้ปุ๊บพระอาทิตย์ทรงกฎทันที

ที่อธิษฐานเก่ง ทรงกฎ แสดงว่า

ร้อยหนึ่งปี ปีครับ ดีมากเลย ตรงนี้เป็นไงบ้างคะแม่

นี่ไงคุณผู้ชมเมื่อกี้นะถ้าใครได้ยินนะก็

ปกติเนี่ยพี่มดดำแกเป็นคนกลัวแดดนะ

แล้วก็ไม่กลัวแดดเลย พวกเราสองสามคนเนี่ยขอแบบยกมือไหว้เลยนะจ๊ะ

เป็นความเชื่อเขาบอกว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย
คือเห็นนิ้วท่านไหมคะคือชี้ลงมาแล้วจะให้พรเรา
คนไปกราบไหว้ก็ต้องไปกราบไหว้ตรงใต้นะคะ
แล้วเหมือนแบบมองหน้าท่านแล้วให้พรแบบนี้

ดดำเนี่ยเขาจะพาคุณสันประชากรไปใช่ไหม
คนนึงก็เป็นแบบพระเอกอีกท่านหนึ่งอะ
แล้วคือไปจากเมื่อก่อนไม่มีงาน

อยอะคือเอาพูดตรงจะตุ๊บแล้ว
คือจะหายไปจากวงการแล้วปรากฏว่ามาเล่นละครเย็นวิกโศก
เล่นเรื่องไหนเรตติ้งดีเรื่องนั้นน่ะ
ละครแบบว่าบ้านละครอีสานอะ